มาดูเรื่องการทวงเงินของแก๊งเงินกู้นอกระบบนอกระบบกันบ้างนะ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้คือ
แก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยไปทวงหนี้
ทวงหนี้แล้วก็อัดคลิปเอาไว้

ขู่ลูกหนี้คนต่อไปบอกว่า

ปืนก็จ่อลูกหนี้อยู่แล้วบังคับให้ตบหน้าตัวเอง
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะฮะมันคืออะไร
แล้วก็ขู่ให้รับปากนะครับ
ว่าไม่ให้ลูกหนี้เนี่ยจ่ายเงินล่าช้าอีก
แม้ลูกหนี้จะยกมือไหว้ปลกอ้อนวอนบอกว่ารับปากแล้วก็ตาม
แต่เจ้าหนี้นอกระบบก็ยังไม่ปรานี

พฤติการของแก๊งทวงหนี้โหดกลุ่มนี้มันยังไม่หมดนะคุณผู้ชมฮะ

บ

มีคนอยู่ไหมครับ

มันจะกลับ

ให้

หนี

ง

เอา

มีคนใหญ่คนโต

คุณผู้ชมฮะโอ้น่ากลัวจริงจริง